สุสานสงเคราะห์การกุศลจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เพื่อเป็นการตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคล
ติดตามความคืบหน้าพร้อมกันกับคุณระวิการแก้ววิ
จิตรายงานสดมาจากจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศที่สุสานสมาคม
สงเคราะห์การกุศลจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
ขณะนี้ก็ยังคงมีบรรดาเครือญาติของผู้เสียชีวิต
จากเหตุรถไฟชนรถบัตรนะคะ
เดินทางมายืนยันตัวบุคคลของผู้เสียชีวิตกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่เหตุการณ์นี้นั้นคลาดชีวิตของผู้เสียชีวิตนะคะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าก็จะมีกลุ่มเครือญาตินะคะ
ทยอยเดินทางมานำเอกสารนะคะ
มายืนยันกับเจ้าหน้าที่นะคะว่า
ผู้โดยสารที่อยู่ในรถบัตรนะคะ
กว่าหกสิบคนนั้นใครบ้างนะคะที่เป็นญาติของเขา
ซึ่งณขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดพื้นที่นะคะ
แล้วก็เตรียมในการที่จะตรวจสอบเอกสารของกลุ่มเครือญาตินะคะ
ที่มายืนยันตัวบุคคลค่ะ
จากบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่
เจ้าหน้าที่นะคะได้มีการลำเลียงร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
จำนวนสิบแปดรายนะคะณขณะนี้เนี่ย
นำมาวางลำเลียงไว้นะคะเพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยค่ะตรวจสอบนะคะ
ว่า ร่างของบุคคลใดนะคะเป็นญาติของเขาค่ะ
ซึ่งบรรยากาศบริเวณนี้นะคะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
หลังจากที่ญาติบางรายเนี่ยก็แทบจะไม่ทราบเลยนะคะ
ญาติของเขาต้องมาประสบเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
โดยช่วงสายที่ผ่านมานะคะบรรยากาศที่โรงพยาบาลบ้านโพ
ผู้บาดเจ็บนะคะก็ถูกส่งเข้ารักษา
ที่โรงพยาบาลบ้านโพนะคะจำนวนสิบรายค่ะ
โดยส่วนใหญ่นะคะก็มีบาดแผลตามศีรษะใบหน้า
แล้วก็ตามร่างกายเล็กน้อยนะคะ
มีอาการปวดแขนขาแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกค่ะ
ซึ่งบางส่วนตอนนี้นะคะญาติก็ได้ติดต่อ
รับตัวไปรักษาต่อที่บ้านแล้วนะคะ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้สอบถามนางนิตยาเสาทองอายุสี่สิบปีนะคะ
หนึ่งในผู้ประสบเหตุที่เข้ารักษาที่โรงพยาบาลบ้านโพค่ะ
ซึ่งเธอนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่า
ได้เดินทางไปร่วมทอดกระถิ่นปีนี้เป็นปีแรกค่ะ

โดยตนเองก็ได้มีการยืนเต้นอยู่กับเพื่อนนะคะภายในรถบัตร
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็รู้สึกว่ารถบัตรถูกชนค่ะ
แล้วก็ภาพที่เขาเห็นนะคะก็คือเพื่อนเนี่ยกลายเป็นศพ
จึงรีบปีนหน้าต่างเอาชีวิตรอดออกมาได้นะคะ
ซึ่งเขาก็ไม่คาดคิดค่ะว่าเหตุการณ์นี้นั้น
จะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะคะ
ขณะนี้ก็มีผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาจำนวนสิบสองรายแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษานะคะ
แล้วก็รอดูว่าหลังจากนี้นะคะจะมีรายไหนนะคะ
ที่มีอาการน่าเป็นห่วงหรือไม่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับการติดต่อรับศพของทางญาตินะคะ
ณขณะนี้นั้นก็อยู่ระหว่างให้ทางญาตินะคะ
นำเอกสารมายืนยันตัวบุคคลนะคะ
ซึ่ง ระหว่างที่ตรวจสอบนี้นะคะ
หาก ญาติคนไหนนะคะยืนยันแล้วว่า
ศพของผู้เสียชีวิตเป็นญาติของตัวเองนะคะ
ก็สามารถไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันได้ที่สพแปดริ้วนะคะ
หลังจากนั้นก็สามารถนำเอกสารมาติดต่อรับศพได้ที่นี่ค่ะ

ระวิการแก้วิจิตรายงานจากพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ

ติดตามความคืบหน้าทั้งหมดอีกครั้งในรายการไทยรัฐนิวโชว์ครับ